เมื่อวานใครที่อยู่ใกล้ๆท่าเทียบเรือวัดระฆัง

เพราะว่าสิ่งที่ลอยมาตามน้ำนอกจากกอสวะแล้วเนี่ย

เป็นขาข้างขวานะคะตั้งแต่หน้าแข้งเนี่ยลงมาจนถึงปลายเท้าเลยค่ะ
ตำรวจนครบานปากคลองศาลได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
พบชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์ลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ใกล้ท่าเทียบเรือโดยสารหลังวัดระคังโคสิตารามวรมหาวิหาร

ก็ประสานเจ้าหน้าที่ทหารเรือแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยู
นำเรือออกไปนำชิ้นส่วนดังกล่าวมาตรวจพิสูจน์ค่ะ
เบื้องต้นพบว่าเป็นชิ้นส่วนขาขวามนุษย์ไม่ทราบเพศนะคะ
ก็เป็นชิ้นส่วนตั้งแต่หน้าแข้งถึงปลายเท้า
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวันแล้ว
ก็ได้มอบชิ้นส่วนนี้ให้กับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชนำไปชนะสูตรแล้วก็เก็บรักษาค่ะ
พันตำรวจโทรังสิมันตีสถิต รองผู้กำกับการสอบสวนสนปากคลองสาน
ก็บอกนะคะว่าชิ้นส่วนขามนุษย์นี้เนี่ย ส่วนปลายที่ถูกตัดเนี่ยเขาบอกว่า
รอยตัดนะคะทั้งรอยตัดกระดูกและขอบบาดแผลเนี่ย
มันเรียบเนียนมากคาดว่าจะถูกของมีคมตัดขาด
แต่ก็ยังไม่พบชิ้นส่วนอื่นที่อาจจะเป็นของผู้เสียชีวิตค่ะ
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผู้เสียชีวิตที่
กระโดดน้ำฆ่าตัวตายแล้วลอยขึ้นมาถูกใบพัดเรือตัดขาด

แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตำรวจให้น้ำหนักไปที่ประเด็นเรื่องของการฆาตกรรมนะคะ
เพราะอย่างที่บอกว่าบาดแผลเนี่ยมันเรียบเนียนมาก
แล้วก็มีการสันนิษฐานด้วยเหมือนกันว่า
เจ้าของอวัยวะชิ้นนี้เนี่ยอาจจะถูกฆาตกรรมก่อน
แล้วคนร้ายถึงได้ใช้ของมีคมประสิทธิภาพสูงอย่างเลื่อยวงเดือน
ชิ้นส่วนแยกจากกันก็เป็นไปได้นะคะ
โดยมีการเออสอบถามทางด้านของทหารเรือเหมือนกันว่า
มีการบุคคลมีบุคคลสูญหายหรือเปล่า
หรือว่าติดต่อสอบถามดูว่ามีใครที่ศูนย์หายไปบ้าง

แต่ก็อย่างที่บอกค่ะยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่า
เป็นผู้สูญหายเกิดจากการฆ่าตัวตายหรือว่าฆาตกรรม
แต่ว่าตำรวจเนี่ยค่อนข้างที่จะเทน้ำหนักไปที่เรื่องของการฆาตกรรมซะส่วนใหญ่
ที่ศิริราชตรวจเสร็จจะตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ เพื่อประกาศหาญาติต่อไป นะครับถ้าญาติมีใครแจ้งคนหายหรือหรือว่ายังไม่กลับบ้านเป็นเวลานานก็มาตรวจสอบตรวจเทียบ ดี เอ็น เอ ที่ที่ที่สดศพได้ก็สามารถยืนยันตัวบุคคลได้ ค่ะอืมก็ปมที่มุ่งไปตอนนี้อาจจะไปในเรื่องของการแบบฆาตกรรมฆ่าหันศพอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่ ทุกอย่างที่เป็น แนวทางที่เป็นข้อมูลต้องสืบให้ครบประเด็น อืม